ต้องบอกว่าข่าวนี้นะคะใครที่เป็นแฟนคลับอีล่าน้อยน้อง
เพราะว่าน้องมีเซอร์ไพรส์มาฝากพ่อแม่กันอีกแล้วค่ะ
จะจัดขึ้นในวันเกิดของน้องปีหน้า
วันที่สิบสามกรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นการแถลงข่าวกับพี่นักข่าวเนี่ยเป็นครั้งแรก

พร้อมกับฝากถึงแฟนที่รักน้องอุ้งอิงด้วยนะคะ
บอกว่าเตรียมปักหมุดเลยด้วยจ้า
นับวันรอให้ดีนะคะมาม่วนมาจอยในวันสำคัญของคนสำคัญกันได้เลยค่ะ

ว่าอีหลาเนี่ยหูซึกดีใจอีหลี

บ่เคยฝันบ่เคยคิดมาก่อนว่าสิได้มีคอนเสิร์ตใหญ่

ซึ่งแบบจัดกันแบบโอ้โหปลื้มอกปลื้มใจมาก

ตอนนี้นะคะสถานที่ก็คาดเอาไว้สองที่ด้วยกันนะคะ

จริงแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะจะมีวันนี้ไม่ได้
หากขาดแฟนเพลงซึ่งแบบรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งทางพ่อโจเองนะคะก็เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเชื่อเป็นเพราะว่า
บุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์เลยทำให้มีวันนี้เอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้ถือว่ามันมันใช่แล้ว ครับแล้วก็แฟนคลับที่ขับ
บ่ได้ก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยแพงครับที่อบอุ้มเฮาที่อุปถัมภ์ค้ำชูจากวันนั้นมาถึงวันนี้แล้วก็อุ๋งอิ๋งอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ผมตามหาถึงจังหวะแล้วนะครับก็คือ สิบสาม กรกฎาคมงาน meeting ครับ ขอกำลังใจจากแฟนๆเป็นงานแรก ของพวกเราด้วยและเราพวกเราจะ แล้วก็ อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมางานให้ได้เด้อจ้าเด้อ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้หล้าแล้วก็พ่อโจเด้อจ้า
ให้หล้ากับพ่อโจได้สู้งานต่อจ้ะ
สำหรับพ่อพ่อแม่แม่คนใดที่มาบ่ได้ก็หล้าก็อยากให้มาให้ได้คือเก่า เนาะ
เพราะว่าทุกคนสำคัญกับหลาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสำสำคัญนำหลาทุกคนเลยจ้ะ
ภาษาอีสานบอกว่าเป็นตาออนซ่อนเพิ่นเนาะ
พ่อแม่ที่มาไม่ได้ก็ยังอยากให้มานะ
เอาคุณผู้ชมมาเป็นว่ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ของความของคอนเสิร์ตครั้งนี้ละกันนะคะ
จัดวันที่ สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือปีหน้านั่นเองค่ะ
เรื่องแฟนมิติ้งผ่านไปยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ล่าสุดทางบอสโจค่ะจับมือกับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลค่ะ
หมอลำวงใหม่มาสร้างความสุขให้กับแฟนกับชื่อวงที่ว่า

โดยเตรียมเปิดออดิชั่นนะคะแบบว่าทั้งทีมงานนักร้องประจำวง
แล้วก็ทีมงานต่างเร็วนี้ค่ะ
ใครที่สนใจนะคะก็สามารถไปสมัครเป็นครอบครัว
สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นะคะ
เรียกว่างานนี้มีแต่ความปังปัง
ยอดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวว่าจะไปออดิชั่นเหมือนกัน ใช่นะคะ
ท่ารงท่ารำได้อยู่ เออ entertain ได้หมดนะ